แม่บ้านประจันบาน
หลังจากที่เราขยับขยื่นร่างกาย

สัปดาห์นี้ยังคงอยู่ที่ส่วนขาเหมือนเดิมค่ะ
แต่ว่าเราจะขยับสเต็ปขึ้นมานิดนึง
ออกขามากขึ้นเขาบอกว่าขาเนี่ยนะคะ

เธอเล่นกินกล่องแก้วไงกินกล่องแก้ว

ไปดูสเต็ปที่ถูกต้องดีกว่าว่าเขาเต้นยังไง
เราจะได้จำแล้วก็มาทำที่ถูกต้อง

กับช่วงหุ่นเสียเปรี้ยวเวอร์
วู้วู้

จะยากง่ายและสลัดไขมันได้มากน้อยแค่ไหน
ไปชมกันค่ะ

อ้าว พวกเรายืด

จังหวะแรกนะครับเราจะก้าวขาขวาไปทางด้านขวา

ขวาชิดซ้ายชิดนะครับหนึ่ง สอง สามไป
ขวาชิดซ้ายชิด
สำหรับท่านี้นะครับท่าเริ่มต้นท่านี้

ฮึบเราจะทำไปกลับเรื่อยๆนะครับ
ไป อ่าโอเค

เวลากระโดดจะใช้กระโดดสองขา

แล้วก็คู่กันดูใหม่นะครับ
เริ่มต้นเราจะเริ่มจากขวาชิดซ้าย

ขวา ชิด ซ้าย

ชิดอะอีกทีนะครับใจเย็นนะ

สำหรับท่าต่อไปครับท่านี้จะช่วย

ท่านี้เวลาทำครับเหมือนเราจะหนีบ

ซ้ายโอเคเอาใหม่นะ

ทำยังไงอะแล้วโดดกลับไปด้านหนึ่งฮึบ

อ่าเก่งมากครับลองใหม่นะขวาซ้ายนะครับห้า

ดีมากเลยคราวนี้เวลาทำ
พยายามเกร็งท้องเบา

หนึ่ง สอง สาม ฮึบฮึบขวาซ้ายดีครับ
หลังจากนี้นะครับเราจะใช้

บิดเป็นขวาซ้ายขวา

ขวาซ้ายขวาสามครั้ง
ลองดูนะสาม สามครั้งนะครับหนึ่ง

ทำเหมือนกันแต่ว่าทำ
อีกด้านหนึ่งครับคราวนี้เวลาทำนะครับ
ท่านี้เราทำขวาซ้าย

ซ้ายขวาซ้ายเวลาทำนะ

ไม่งั้นจะยิ่งทำให้ขาใหญ่นะครับ

จะเป็นการวิ่งเราจะวิ่งไปด้านขวาหนึ่งครั้ง
ซ้ายหนึ่งครั้งแล้วสไลด์ไปด้านขวานะครับ
วิ่ง เหมือนเรากระโดดหลบครับ

กระโดดตบไปด้านซ้ายฮึบอ่าแล้วหลังจากนั้นสไลด์ครับ สไลด์อึ๊บก้าวยาวๆแล้วลากมาครับดีมากอีกทีนะครับสมมติว่าถ้านี่เป็นพื้นทรายตอน
เราลากมาฮึบเราจะต้องเห็นเป็นทางที่เท้าลากมาโอเคนะจากวิ่งนะครับจากวิท่าวิ่งกระโดดหลบฟุตบอลครับหนึ่งสองสามไปฮึบขวาซ้ายแล้วลากเลยใช่ อ้าวก้าวผิดชีวิตเปลี่ยน

ทำเหมือนเดิมแต่ทำอีกด้านหนึ่งครับ

อ่าโอเคเริ่มสไลด์สวยขึ้นนะครับอีกทีนะครับ

ซ้ายขวาสไลด์ช้าๆนะครับห้า

เก่งมากไปซ้ายขวา

หลังจากนั้นครับพอสไลด์มาถึงเสร็จแล้ว

หลังและวาง

หลัง ขาคู่กัน

ต่อนะครับ หลังจากนั้นเอาขาซ้ายครับ
ไปไขว้ข้างหลังซ้าย
ชิดแล้วก็กางถูกต้องครับ
ช้าๆทำเรื่อยๆก่อนนะหนึ่งสองสาม

คู่กันแล้วกางอีกทีนึงครับ

แล้วหมุนมาข้างหลังฮึบ
อ้าวหมุนเกินค่ะคุณนักเรียน

แต่เอาขาขวาไขว้หลัง

แหม รวมท่าครั้งแรก

ก็ลองมาเต้นประกอบเพลงกันดูบ้าง
จะพริ้วไหวเป๊ะเวอร์ขนาดไหนไปชมกันค่ะ
ที่จะช่วยยกกระชับต้นขาแล้วก็บั้นท้ายนะครับ
อย่าลืมนะครับซ้อมกันบ่อยๆเต้นกันบ่อยๆนะครับเพื่อสุขภาพที่แข็งแรง

ก็ขอลาทุกคนไปก่อนนะครับ

สวัสดีครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดปะปะปะปะ
ตัดตัดตัด
นำผ้าของพวกเราเนี่ยนะคะไปใช้ได้เลย

โอ้เห็นแล้วหมดอารมณ์บอกตรง
เพราะว่าทำตามง่ายนะคะ

แล้วพอเหงื่อออกเนี่ยระบบมันจะระบบเสื้อก็ทำงานดี
ลิซึม อ่าระบบเมตาบอลิซึมก็ทำงานดีค่ะ
หลังจากเต้นเสร็จปุ๊บเราก็จะรู้สึกเบาสบายกระปี้กระเป๋า

เป็นว่าพรุ่งนี้นะครับคุณผู้ชมเราจะมาทำเครื่องประดับกันค่ะ
ต้องบอกเลยว่าถูกใจแน่เพราะว่ามันฟุ้งฟิ้งมาก

กับพวกเราสองคนทางไทยรัฐทีวีนะคะ
ใช่ค่ะระหว่างนี้นะคะคุณผู้ชมสามารถ

สำหรับวันนี้เราสองคนคงจะต้องลาไปเต้นกันต่อแล้วนะคะ
เพราะว่าเราอยากหุ่นเสียเปรี้ยเวอร์กันนะคะ
ใช่แล้วค่ะวันนี้เราสองคนลาไปก่อนนะคะ

โปรดติดตามตอนต่อไป